สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ยังคงยึดมติเดิมในการยุติการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ หลังจากที่ทางสโมสรสมาชิกผู้มีสิทธิ์ออกเสียงส่วนใหญ่
เห็นพ้องตามสมาคม
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพในประเทศไทย
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลได้เรียกประชุมสโมสรสมาชิก

ผลปรากฏว่ามติส่วนใหญ่

เห็นชอบให้ยุติการแข่งขันฟุตบอลลีกทุกรายการ

สโมสรไทยลีกผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
มี เก้า สโมสรที่เห็นชอบให้ไทยลีกมี สิบแปด ทีมเท่าเดิม
อีก หก สโมสรให้เพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีม
ส่วนอีกสามสโมสรให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของสภากรรมการ
ดังนั้นการดำเนินการหลังจากนี้คือ
ยึดมติเดิมตามประกาศของสมาคมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจากมติดังกล่าวนะครับทำให้บทสรุปของฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นไปตามนี้ครับ
ขณะที่ สาม ทีมจากดิวิชั่นหนึ่งที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกในฤดูกาลหน้า
ส่วนดิวิชั่นสองนะคะก็จะให้ทั้งสี่ทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศ
เพื่อหาทีมเลื่อนชั้นเพียงสามทีม